ตำรวจแหลมชะบังค่ะแกะรอยรวบตัวเยาวชนวัยสิบเจ็ดปี
ลอบขายยาเสพติดให้ผู้ใช้แรงงานแล้วก็ยึดของกลางได้เป็นจำนวนมากเลยนะคะ
เนี่ยตั้งโต๊ะเตรียมแถลงข่าวกันมันเป็นธรรมเนียมไปแล้วเนาะ
ที่ต้องเอาของกลางมาวางนี่ดีนะเขาเลิกเรียงแล้ว
แกะเม็ดออกมาเรียง เออ ไม่ต้องมาเขียนว่าเป็นยาบ้าอย่างนี้นะ
อันนี้เนี่ยมียาบ้า สองหมื่นหกพันสองร้อย เมตรนะคะ มีไอซ์ หนึ่งร้อย กรัม
มีเคตามีนหนึ่งร้อยกรัมแล้วก็กัญชาอีก หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม กรัมค่ะ
ตรวจยึดมาได้จากผู้ต้องหาที่เป็นเยาวชนชายอายุแค่สิบเจ็ดปีอะ
สิบเจ็ดปีคุณมียาเยอะขนาดนี้เลยอืมผู้ต้องหารับสารภาพนะคะ
บอกว่าได้ยามาจากเอเย่นที่เขาเรียกกันว่าลุง
ลุงเนี่ยโทรมาแจ้งบอกให้ไปรับของในซอยบ้านตัวโน้ตในตำบลหนองขาม
แล้วเอามาเก็บไว้ที่บ้านพักจากนั้นเอเย่นก็จะโทรมาสั่งให้นำยาไปแจกจ่ายลูกค้า
ไปส่งลูกค้าตามสถานที่ต่างต่างเขาบอกว่าเขาได้ค่าส่งยาบ้าเนี่ย
มัดละ สองพัน บาท ส่วนไอซ์กับเคจะตัดยอดขีดละ สี่ถึงห้า กรัม
เอาไปเสพแล้วแบ่งขายเป็นค่าจ้างพอส่งยาเสร็จก็โอนเงินเข้าบัญชีของเอเย่น
ซึ่งการโอนแต่ละครั้งเนี่ยนะคะเลขบัญชีการโอนเนี่ย
ไม่เหมือนเดิมเลยสักครั้งเดียวคือเปลี่ยนไปเรื่อยๆ อืม
ตำรวจก็ตั้งข้อหาครอบครองยาเสพติดให้โทษและวัตถุออกฤทธิ์ต่อจิตและประสาท
เพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายแล้วก็เสพยาเสพติดให้โทษนะคะ
ก็มีการขยายผลเตรียมที่จะจับเอเย่นต่อไปแล้วด้วยค่ะ